แต่ว่าข่าวที่จะพาไปดูในช่วงแรกนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของท้องถนนการใช้รถใช้ถนนเหมือนกันโดย
เฉพาะกลุ่มแว้นเด็กซิ่งที่มักจะนัดมาแข่งรถกันบนถนนเป็นประจำ ชอบมาช่วงกลางคืน
กลางคืน ค่ะมันเป็นปัญหาที่หลายคนพยายามแก้ไข มากันเยอะเยอะเป็นร้อยนะคุณ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กแว้นเองคุณผู้ชม นัดมาแข่งรถกัน
สุดท้ายไม่รู้อีท่าไหนชนกันเองล้มระเนระนาดแบบนี้
สุดท้ายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
เด็กแว้นนะคะ เต็มเลยค่ะเด็กแว้นนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นคลิปที่เขาบันทึกได้จากคนในรถคนหนึ่งค่ะ
ที่เขาถ่ายได้หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แก๊งวัยรุ่นซิ่ง
เฉียวชนกันบนถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพในตำบลบางกระเจ้า
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ว่าที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ล้มระเนระนาดแบบนี้
กลิ้งเกลื่อนถนนเลยค่ะรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้าคัน
ค่ะมีนายจิรศักดิ์นะคะอายุสิบเก้าปี
ชาวจังหวัดศรีสะเกษเสียชีวิตคาที่ค่ะ อืม
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะสิบแปดคน นะคะ โอ้เยอะนะ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร สิบเอ็ด คน
โรงพยาบาลมหาชัย หนึ่ง คน โรงพยาบาลเอกชัย สาม คน
โรงพยาบาลวิภารามสองคน แล้วก็โรงพยาบาลเจษฎาเวชการอีกหนึ่งคนค่ะ
แต่ละคนบาดเจ็บนะคะมีแผลตามร่างกายที่ศีรษะแขนหักก็มีเหมือนกัน
ขณะที่บรรดาวัยรุ่นคนอื่นที่ขี่รถจักรยานยนต์แวะเวียนมาดูที่เกิดเหตุ
ก็ยังมีบางคนที่บาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ยอมเข้ารับการรักษาค่ะ
กลัวเหรอ กลัวถูก เรื่องอื่นเนาะกลัวถูก จับเรื่องอื่นเนาะ อ่า กลัว นะคะ อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรักษาตัวเอง นะคะขณะที่บางส่วนเนี่ยก็มีการขี่รถหลบหนีไปด้วย
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะไปสอบถามคนเห็นเหตุการณ์เล่าว่า
เด็กแว้นกลุ่มนี้ได้นัดกันนำรถจักรยานยนต์ออกมาแข่งที่ถนนพระรามสองฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีตำรวจไล่สกัดจึงได้ขี่รถยูเทิร์น
มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็มีรถสองคันเนี่ยเฉียวชนกันก่อนนะ
หลังจากนั้นรถคันอื่นๆที่ขี่ตามมาเบร
ไปตามๆกันล้มระเนระนาดแบบนี้ หลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้นำตัววัยรุ่นนะคะซึ่งยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมและติดตามตัวคนอื่นที่ร่วมกันก่อเหตุแข่งรถจักรยาน
นอกจากนี้ก็วิทยุให้ตำรวจสายตรวจทุกแห่งออกตรวจตราวัยรุ่นที่ขี่รถหลบหนีเข้าไปในตัวเมืองสมุทรสาคร
หรือว่าตามแหล่งชุมชนอื่น
รวมทั้งรถสิบห้าคันเนี่ยที่ยึดได้เนี่ยเดี๋ยวจะนำไปเก็บไว้ที่อู่ของกลางก่อน
เพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็ไปสอบสวนทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยมักจะนำรถออกมาแข่งกันบนทางสาธารณะเป็นประจำทุกคืนเลยนะ
โดยเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมากันบ่อยเลยค่ะ
แล้วก็จะนัดแข่งกันในช่วงกลางดึกบนทางสาธารณะ
มันเป็นถนนสายหลักของของการใช้รถใช้ถนนนะคะ
แล้วเขาก็มาแข่งกันบนถนนเนี้ยเป็นถนนพระรามสองกับถนนเพชรเกษม ทั้งในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย ค่ะ
ฝากตำรวจพื้นที่ดูแลหน่อยละกันนะ เพชรเกษมและพระรามสองนะคะอืมค่ะ
นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนเกี่ยวกับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันแล้ว ปัญหาเกี่ยวกับเสียงคุณ